ตำรวจนะคะได้นำตัวทางผู้ต้องหาคดียิงสองศพในบขสใหม่ภูเก็ต
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะซึ่งผู้ต้องหาปิดปากเงียบนะคะ
ก็คาดว่าปมปัญหาน่าจะเกิดจากความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์คิวแท็กซี่

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองจังหวัดภูเก็ตได้นำตัวในเวียนเอียดชูทองอายุ หกสิบ ปี
เจ้าของบริษัทขายตั๋วเรือมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังใช้อาวุธปืนยิงนายยอดแซ่หลีอายุ ห้าสิบ ปี
หัวหน้าคิวแท็กซี่ภายในบขสจังหวัดภูเก็ตและนายประกอบชูทองอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของร้านรับฝากรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตท่ามกลางความสนใจของพนักงานและผู้มาใช้บริการในบขส.
ซึ่งระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทีมข่าวก็พยายามสอบถามนายเวียนถึงสาเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุครั้งนี้
รวมถึงตัวของนายเวียนเองอยากจะกล่าวขอโทษญาติของผู้เสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งตัวในเวียนที่สวมหมวกกันน็อกสีขาวก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
ก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวในเวียนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ต ทีมข่าวได้พูดคุยกับอดีตพ่อค้าที่เคยขายของอยู่ในบขสแห่งนี้
โดยเจ้าตัวบอกว่าภายในบขศมีวินแท็กซี่อยู่สองวิน
และวินเล็กจะมีนายเวียนเป็นหัวหน้า
จึงทำให้สองวินนี้เกิดการแย่งลูกค้ากัน
โดยการลดค่าโดยสารเพื่อให้ลูกค้ามาใช้บริการ
จึงทำให้หัวหน้าวินของสองวินนี้มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอด
ส่วนนายประกอบที่เป็นเจ้าของที่รับฝากรถจักรยานยนต์
เวลาที่ลูกค้าสู้ราคาของสองวินนี้ไม่ไหว
นายประกอบจึงรับลูกค้ามาเอง
จึงทำให้นายเวียนคิดว่านายประกอบก็มาปาดราคา

นี่จึงเป็นปมสาเหตุที่ทำให้นายเวียนก่อเหตุในครั้งนี้
ในในพื้นที่มันมีแท็กซี่สองคิวด้วยกัน
คิวหนึ่งเป็นคิวใหญ่อีกคิวหนึ่งเป็นคิวเล็ก
ใช่ไหมที่สมาคมคิวเล็ก

ก็เป็นคนค่อนข้างใจร้อนเป็นคนเงียบขึมใจร้อน

ใช่เป็นเรื่องการแย่งลูกค้า
ว่าในส่วนของพี่ยอดนี่ก็เป็นหัวหน้าคิวคิวใหญ่
ก็น่าจะเป็นปมหนึ่ง
ในขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ได้เดินทางเข้ามา
รับศพเพื่อนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
โดยนางจำกายชูทองอายุหกสิบปีภรรยาของนายประกอบผู้เสียชีวิต
บอกว่าสามีของเธอเดิมทีประกอบอาชีพเป็นวินมอเตอร์ไซค
อยู่ภายในบขศก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของที่จอดรถจักรยานยนต์
ซึ่งอยู่ติดกับบริษัทของนายเวียน
ที่ผ่านมาเธอก็ทราบดีว่าสามีของเธอค่อนข้างที่จะสนิทกับนายเวียน
อีกทั้งยังเคารพในเวียนเหมือนกับพี่ชายอีกคนนึง
ซึ่งเธอไม่คิดเลยว่านายเวียนจะมาก่อเหตุยิงสามีของเธออย่างนี้

ตอนนี้ทางครอบครัวกลัวว่าทางผู้ก่อเหตุที่รู้จักกับคนมีสี

จึงอยากวอนขอให้ทางตำรวจให้ความเป็นธรรมกับสามีของเธอด้วย
เพราะที่นายเวียนยิงสามีของเธอนั้นไม่ใช่ว่าเมาสุรา
แต่เป็นการไต่ตรองไว้ก่อนแล้ว
เพราะหลังจากที่นายเวียนยิงนายประกอบเสียชีวิตแล้ว
ก็ตามมายิงสามีของเธอที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุจุดแรกพอสมควร
มันเหมือนการจงใจเลยนะเพราะว่าเขาจะเห็นตอนตอนตอนพี่ยอด

จากด้านหลังเหมือนก็นั่งดูอยู่เลย

สำนึกผิดอะไรเลยเดินถือปืนใช่ใช่
บายใจเหมือนในกล้องอะไรก็เห็น ไม่อยากรับ
คือการกระทำของเขาคือมันมัน อยากให้เขารับโทษอยากให้เขา
โทษอย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ใช่อยากให้เขาได้รับโทษ คือตัวเราจะเดินหน้าถึงที่สุด ใช่ค่ะคือจะคัดค้านการประกันตัว หวั่นคดีจะจะจะพลิกไปไหมครับ ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวเหมือนกันค่ะ เพราะเขารู้จักคนเยอะกว่าเราอยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะค่ะ เพราะว่าผู้ตายอะยังมีภาระคือต้อง ส่งลูกเรียนหนังสือ

ก็จะนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่วัดเสม็ดจวนตำบลดินอุดม